มาดูเรื่องนี้กันต่อเรื่องบนท้องถนนที่บีบหัวใจคนรักสุนัขจริงค่ะ
คือสุนัขสองตัวเนี่ยมันวิ่งเล่นกันอยู่ริมถนนค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วมันเกิดเหตุว่ารถพ่วงซึ่งบรรทุกยางมะตอยร้อนเนี่ยค่ะ
เกิดพลิกคว่ำขึ้นมายางมะตอยก็ราดไปบนตัวสุนัขทั้งสองค่ะ
ทำให้มันเนี่ยตอนนี้ก็สิ้นใจแล้วค่ะ

พุ่งลงข้างทางตรงถนนสายสามสิบหกอยู่ที่ตัวเมืองระยอง
คือสภาพถนนก็เละเทะอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
เลอะถนนเลอะสิ่งของบริเวณนั้นไปหมด
สาดใส่สุนัขสองตัวร้องด้วยความเจ็บปวด
แล้วรีบพามันส่งโรงพยาบาลทันทีนะคะ
เนี่ยค่ะแต่ว่าก็ปรากฏว่าเจ้าโก้นะคะ
สุนัขเพศผู้กับเจ้าด้าสุนัขเพศเมีย
ก็ตอนนี้ก็จากไปแล้วนะคะ
เจ้าของเนี่ยเขาบอกเพิ่งปล่อยเจ้าสองตัวนี้ออกจากบ้านมาวิ่งเล่นเลยค่ะ
แล้วมันเป็นจังหวะเดียวกันกับที่รถยางมะตอยพลิกคว่ำพอดี
คนขับรถบรรทุกยางมะตอยเล่าบอกว่าเขาไปรับยางมะตอย ยี่สิบเก้า ตันมาจากบริษัทแห่งหนึ่งในจังหวัดระยองอะค่ะ
แล้วพอถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยรถเก๋งตัดหน้ากระชั้นชิดก็หักหลบ
ก็เลยทำให้รถเสียหลักแล้วก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะคะ
ซึ่งเนี่ยค่ะก็ความร้อนลวกมันไปทั้งตัวจนหนังลอกหลุดออกมาค่ะ
อยู่ในท้อง จนเขาคลอดจนแบบทำกงให้เขาเองคือทุกอย่างทุกอย่างแบบดูดูแล
เขาเองหมดอะถ้าเป็นเรื่องความเสียหายส่วนอื่นส่วนรถส่วนร้านอะไรเงี้ยเขาก็ดูแลครับมันมีประกันที่เขาดูแลอยู่ นะครับแต่แต่ถ้าสุนัขสองตัวก็
คือเขาดูแลในส่วนคือในในทางบริษัทยังไม่ได้คุยกันก็คือไม่มีการยังไม่มีการติดต่อมาแต่ว่าในทาง
เสียใจกับคุณแบงค์ด้วยนะคะ
แต่นี่คืออีกหนึ่งอย่างที่ต้องแก้ไขต่อไปค่ะ
คุณแบงค์เองบอกว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
มาช่วยกำจัดยางมะตอยออกไปโดยเร็ว
เพราะว่าเสียหมาด้วยนะคะแล้วกลิ่นก็รุนแรง
ทุกคนที่อยู่แถวนี้เนี่ยก็ต้องสูดดมแล้วปวดหัวมากจริงค่ะ
เนี่ยค่ะ ผลพวงจากอุบัติเหตุครั้งนี้ค่ะ